ที่พบว่าถูกทิ้งอยู่ภายในคลององค์อ่างเมื่อวานนี้
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นชาวเอเชียในแถบอินเดีย

จากนี้ก็ยังพบสิ่งแปลกปลอมที่คาดว่า
เป็นยาเสพติดในกระเพาะอาหารของผู้ตาย
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตอาจจะเกิดจากอาการช็อก
จากการที่ถุงยาเสพติดเกิดฉีกขาด
ขณะที่เดินทางจึงถูกนำมาทิ้งเพื่อซ่อนเร้นอำพลางคดี

ช่วงสายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตำรวจนครบาลสำราญราช
รับแจ้งพบศพชายชาวต่างชาติ
ถูกยัดไว้ในกระเป๋าเดินทางลอยมาภายในคลององค์อ่าง
สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนที่พบเห็น
เพราะสภาพศพเปลี่ยนรูปอย่างเห็นได้ชัด
ว่าชายนิรนามคนนี้เป็นชาวเอเชีย
และเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ถ้าเรารู้ตัวบุคคลโดยเร็วเนี่ยนะเราก็จะสามารถ เชื่อมโยงไปหาสาเหตุและก็มูลเหตุ
ที่เกิดขึ้นรวมทั้งผู้กระทำความผิด
พลาสติกสีขาวที่มีขายในแถบประเทศอินเดียและบังกลาเทศ
ถุงแป้งโปรตีเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัว
เป็นสิ่งของที่พบภายในกระเป๋าเดินทางที่บรรจุศพ
ทำให้ตำรวจพบข้อมูลในเบื้องต้นว่าชายคนนี้อาจเป็นชาวอินเดียหรือประเทศในละแวกใกล้เคียง
แม้ว่าจะยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนแต่ทำให้ตำรวจมีทิศทางในการสืบสวน
พร้อมมีการประสานประเทศต้นทางเพื่อสอบหาข้อมูลของผู้เสียชีวิต
เราก็ต้องรอผลจากการชันสูตรพลิกศพ ผลการตรวจของพิสูจน์หลักฐานมาประกอบ
เพราะว่าภายในเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่ามันตายเพราะอะไร
ถ้าคุณหมอบอกว่าตายเพราะเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็ได้มาเน้นเพิ่มเติมอีก
แต่ตอนนี้เราเอาวงกว้างแล้วเชื่อว่าในวงกว้างเหล่านี้
มันก็จะเป็น ช่องทางที่เราจะนำไปสู่สาเหตุแล้วก็ตัวผู้กระทำผิดได้
ในส่วนของการชนะสูตรพลิกศพวันนี้
แพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
พบหลักฐานสำคัญภายในช่องท้องของผู้ตาย
โดยมีสิ่งแปลกปลอมจำนวนกว่า ห้าสิบ ก้อน
ที่ภายในบรรจุยาเสพติดบางชนิดและไม่พบอาหารภายในกระเพาะ
ขณะที่สาเหตุการเสียชีวิตคาดว่าผู้ตายเกิดอาการช็อก
จากการที่ถุงยาเสพติดเกิดฉีกขาดขณะเดินทาง
จึงถูกนำมาทิ้งเพื่อซ่อนเร้นอำพางคดี
ส่วนบาดแผลภายนอกตามร่างกายคาดว่าเกิดจากการกัดแทะของสัตว์
เพราะศพลอยอยู่ในคลององค์อ่างมาแล้วหลายวัน
และไม่ใช่ร่องรอยของของมีคม
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สั่งการประดมทีมสืบสวนเร่งสืบหาข้อมูลของผู้เสียชีวิตและคนร้าย
นำศพมาทิ้งครองเพื่ออำพางคดี
เพราะคลององค์อ่างมีพื้นที่เชื่อมต่อย่านการค้า
และพื้นที่เศรษฐกิจหลายแห่งเช่นพาหุรัฐวรจักรและนานา
ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนที่คาดว่าจะเป็นชาวเอเชีย
ส่วนการสอบสวนนั้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งเรื่องเงินกู้นอกระบบความแค้นส่วนตัวหรือขบวนการค้ายาเสพติด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน